ปุ้ยข่าวต่อไปเนี่ยปุ้ยต้องเป็นธุระให้พี่แล้วล่ะ

ฮะเดี๋ยวดูราคาก่อนแล้วพี่จะฝากไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอก

คือใครไม่ลองไปชิมนะปุ้ยเองก็ถ้ายังไม่เคยลอง

ยังไม่เคย อ่าขนมไทยยายป๋องอยู่ที่พัทยาชลบุรีครับ
นี่คือขนมไทยยายป๋องฮะ เออ นี่คือร้านยังไม่เปิดนะครับคุณผู้ชมครับที่ยืนรอแบบนี้
เห็นคิวแล้วแสดงว่ารสชาตินี่มันต้องแบบสุดยอดใช่ไหมล่ะ
ทุกรุ่นทุกวัยนะฮะสุดยอด
เขาติดรถรถมือยายป๋องเรียบร้อย
นี่คือเซเว่นหน้าตลาดโต้รุ่งแม่วิไล

พัทยากลาง ตรงข้ามทางเข้าโรงพยาบาลเมโมเรียลนะฮะ
คือขายหนึ่งทุ่มอย่างที่บอกไป
มาต่อคิวตั้งแต่สี่โมงเย็นทำไมต้องมาเร็ว
ถ้ามาช้าอดกินเพราะแค่ชั่วโมงเดียวเกลี้ยง
นางรจนาทงขาหรือว่ายายป๋องอายุหกสิบสามปี
เล่าบอกว่าคุณยายเนี่ยขายขนมไทยมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
แต่ละวันนะก็ทำขนมไทยมาหลายอย่าง
ก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมชอบอะไรบ้างครับ

ข้าวต้มมัด ขนมใส่ไส้ ขนมกล้วย อันนี้ก็ชอบ อันนี้ชอบมาก
ตอนท้องนี่คือกินขนมใส่ไส้เกือบทุกวัน

และเห็นชิ้นเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์อย่างนี้ขายชิ้นละห้าบาท

ข้าวเหนียวสังขยาขาวกับดำมีข้าวเหนียวดำด้วย
แต่ผมชอบแบบข้าวเหนียวขาวขายชิ้นละสิบบาท
และที่จะฝากปุ้ยซื้อพร้อมกับข้าวเหนียวสังขยาก็คือ

โอ้โหผมนี่ชอบมากเลยนะฮะ
ห่อหมกใบยอนะแล้วมีห่อหมกกะหล่ำปลีด้วย

ขนมเทียนใส่ไส้ขนมกล้วยข้าวต้มมัดอะไรขายหมดก่อนปุ๊บ

เพราะว่าส่วนตัวเอาจากส่วนตัว
ชอบทานขนมใส่ไส้มันมีทั้งหวานทั้งมัน

แล้วมันไม่ใช่ว่าทุกร้านจะทำอร่อยนะ

ไอ้ขนมใส่ไส้หรือบางพื้นที่เรียกขนมสอดไส้เนี่ยเออ

บางคนทำไส้ออกมาจิ๊บเดียวไส้แข็งด้วย

นี่แหละฮะคือหมดเร็วพอตั้งปุ๊บสิบห้านาทีเกลี้ยงก่อนเลยนะ

ส่วนขนมอื่นก็ทยอยขายหมดภายในชั่วโมงเดียว

เห็นคนมาต่อแถวแล้วไม่ได้ขนมไปเนี่ย

ใครที่ไม่กินยายไม่ไม่ได้กินนะนะยายบอกมาใหม่นะ

ขณะนี้ขนมไทยยายป๋องเริ่มโด่งดังมากในโลกออนไลน์ครับ
แล้วก็มีบางคนนะฮะเปิดบริการรับฮิ้วด้วย

ขนมไทยยายป๋องไม่ได้ขายทุกวันนะ

ขายสัปดาห์ละสามวันครับนะฮะแต่ขายเวลาเดิมนั่นแหละคือประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
มีหลายคนบอกว่าไม่เคยกินขนมยายป๋องพอมาได้กินทีนึงแล้วก็ต้องเวียนไปอีกฮะ
นี่คุณ พันนิพาบอกว่าน้องเบิร์ตพูดอยากทานมากๆเลยหิวเลยค่ะ
เอาหิวลองเทียวไปนะปุ้ยนะ
เอาตังค์ไปก่อนเลยไหมพี่กลัวพี่กลัวหนูหนูไม่ซื้อให้

ข้าวเหนียวสังขยาเอาขาวนะ เอาเอาเยอะหน่อย ค่ะ
แล้วก็ห่อหมกใบยอ กินของขมอายุได้แล้ว
อ่าก๊อฟอะก๊อฟเอาอะไร
ผมอยากไปเอง ผมอยากได้บรรยากาศในการต่อแถว อยากไปเองใช่ไหม

อันนี้เขาโสดไปได้นะคะ